ไปกันที่ซอยคลองหลวง ยี่สิบเจ็ด ที่ปทุมธานี
หรือชื่อซอยว่าซอยคุณพระ เหมือนเป็นคำอุทานเลย ซอยคุณพระ
ชาวบ้านเนี่ยอุทานเลย คุณพระเออ และมากลางวันด้วย อืม ครับ อืม ครับ ต้องบอกว่าคุณพระ ทำไมโจรถึงชุกชุมแบบนี้ ใช่คุณ อันนี้คือ สิ่งที่น่ากังวลแล้วก็น่ากลัวมากเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะ คะขโมยรถจาก
รยานยนต์เอ่ยงัดห้องเอ่ยวิ่งราวทรัพย์มีเยอะแยะเต็มไปหมด ก็เลยงงว่า เอ๊ะทำไมแล้วก็จะมีมาตรการยังไงในการป้องกันนะคะ

กับคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองค่ะ
ซอยคุณพระนี่มีโจรเยอะจริงไหม

ก็บ่อยครั้งบ่อยครั้งมาก

หรือซอยคุณพระบอกคล้ายกันว่า
มีหัวขโมยแฝงตัวก่อเหตุอยู่บ่อยครั้ง
ทั้งการลักขโมยและวิ่งราวทรัพย์
ภายในซอยแห่งนี้จะเต็มไปด้วยหอพัก
กว่า เก้าสิบ ตึก หมู่บ้านเอื้ออาทร

และบ้านเรือนประชาชนอีกจำนวนหนึ่ง
รวมแล้วประชากรภายในซอยแห่งนี้

เราได้พูดคุยกับประธานชุมชนซอยคุณพระ

ส่วนใหญ่จะมีผู้คนที่ทำงานโรงงานใกล้เคียง

ซึ่งประชากรที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
การก่อเหตุลักทรัพย์ต่างๆก็มากขึ้นตามไปด้วย
เฉลี่ยแต่ละเดือนจะเกิดเหตุ เจ็ดถึงแปด ครั้ง
ทั้งการขโมยจักรยานยนต์ งัดห้องพัก
ซึ่งมีการแจ้งไปยังสถานีตำรวจในพื้นที่
แต่เรื่องก็เงียบเกือบทุกครั้ง
ถามว่าเดือนเดือนหนึ่งบ่อยไหมบ่อยครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีวิ่งราวลักเล็กขโมยน้อยงัดห้อง
แล้วก็ลักมอเตอร์ไซค์
แล้วก็รถปิกอัพรถเก๋งนะครับ

เพราะว่าเรามีถึงมีถึงหกแปดซอยด้วยกันนะครับ
หลักๆอะไรจะหายบ่อยสุดจะเกิดเหตุอะไรบ่อยสุด
หลักๆก็จะมีวิ่งราวนะครับ

แล้วก็ ลักมอเตอร์ไซค์ตามหอ
อีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้หัวขโมยชุกชุม
อาจจะเกิดจากถนนภายในซอย
สามารถทะลุได้หลายเส้นทาง
เมื่อก่อเหตุเสร็จจึงยากต่อการตามจับกลุ่ม
หอพักลุยจันทร์เคยถูกโจรเข้ามา
เพื่อที่จะขโมยรถจักรยานยนต์

ก็สามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้
แต่คดีก็ยังไม่มีความคืบหน้า

เขาก็มาหักคอรถเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้
วิ่งทุกห้องเลยทุกชั้นเนี่ย

ว่าอาจจะมีรอข้างล่างมั่งนะ
คนที่งัดแงะคนเดียวที่งัดรถ

เอาไปให้ตำรวจเรียบร้อยถ่ายไปให้เสร็จ

เกี่ยวกับเรื่องการลักทรัพย์ทั้งวิ่งราว
ขโมยรถจักรยานยนต์ ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดในช่วงเวลากลางคืน
ข่าวว่าซอยคุณพระเนี่ยนะครับ

ก็เป็นข่าวการแจ้งมานะครับ

เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนกลางคืนหรือตอนเช้ามืด
ครับ เห็นพี่บอกว่าเคยเห็นเคยมีแบบรถจอดไว้นี่ก็หาย
ครับมีเคยมีรถตู้รถยนต์มอไซค์ครับ
เคยมีตามซอยต่างนะครับ

จากการสำรวจภายในซอยคุณพระ
ไม่ค่อยมีกล้องวงจรปิดมากเท่าไหร่นัก
จะมีก็เพียงแค่กล้องวงจรปิดจากร้านค้าหอพัก
และบ้านเรือนของประชาชนทั่วไปเท่านั้น

เพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน
จึงอยากวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เข้ามาแก้ไขปัญหาขโมยที่เรื้อรังมานาน

พัชรพลลั่นทมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

โดนแบบนี้ คือ ไม่ควรที่จะมองเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ โดน ปกติ
เห็นคุณผู้ชมบอกว่าผมยังโดนเลยมอเตอร์ไซค์หายอย่างนี้ ทุกวันนี้

นอนไม่หลับคอยสอดส่องดูซิมันจะมาเมื่อไห

ทีนี้ต้องมาสอบถามหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็จะช่วยดูแลประชาชนและใกล้ชิดกับประชาชนมากนะฮะ
ก็คือทางเทศมนตรีเมืองคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
ถามท่านนายกเทศนะครับนายกเทศประเสริฐค่ายทองอยู่ในสายกับเราแล้ว

ครับโอ้โหซอยนี้เนี่ยรถเข้าออกเยอะทะลุไปนู่นไปนี่ได้ดี
รถจอดเยอะโอ้โหบ้านเรือนประชาชนเยอะ
แต่ว่าขโมยก็เยอะเหมือนกันท่านดูแลกันยังไงดีครับ

จริงวันนี้ผมคุยกับภูมิกับแล้วครับ

ทางภูมิกับก็บอกว่าต้องให้ทางประธานชุมชน

แล้วก็ผู้เสียหายต้องมาแจ้งแล้วเขา
ตอนนี้เขาให้ตำรวจลงพื้นที่แล้วครับ

แต่ว่ามันจากเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยคุณพระ

ผมก็คุยได้พูดคุยกับภูมิกับ
เรื่องการเยียวยาก็ต้องให้เจ้าของ
เมื่อของหายแล้วต้องมาแจ้งแจ้งความแจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะว่าทางภูมิกับบอกว่าต้องมาแจ้งแล้วก็จะได้ช่วยกัน
แล้วก็เจ้าของหอต้องน่าจะมีกล้องวงจรปิดด้วย
โดยมากพวกนี้จะไปรักพวกมอเตอร์ไซค์หรือของในหอ
ท่านนายกเทศครับได้ได้ให้ข้อมูลกับท่านภูมิกับบ้างไหมครับ
เพราะว่าชาวบ้านที่ร้องมาเมื่อกี้พูดว่า
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็มีก็ให้ตำรวจไปแล้วแต่
แต่ก็ไม่ได้เรื่องอันนี้เอาถอดคำพูดชาวบ้านมาอย่างนี้นะฮะ
จะจะบอกทางเจ้าหน้าที่ยังไงดีครับ
วันนี้คุยกับภูมิ กับแล้วตอนนี้ภูมิกับก็ให้ครับ
สารวัตรลงไปพื้นที่นะครับ แล้วก็ เขาก็ต้องการให้เจ้าของหอด้วย ว่า เมื่อ ค่ะ
ถ้าหอไหนที่มีกล้องวงจรปิดก็ ต้องไปแจ้งบางคนก็ไม่ได้ไปแจ้งนะครับ
เพราะว่าไม่ได้ไปแจ้งแล้วก็ขโมยมาตอนดึก
และทางเทศบาลก็ในตัวผมก็ตอนนี้ก็ได้คุยกับภูมิกับแล้ว
กับก็ตอนนี้ทางภูมิกับก็ให้เจ้าหน้าที่ลงไปในดูแลตรงนั้นแหละครับ
เพิ่มกำลังมากขึ้น ครับ ครับ พื้นที่

เกิดเหตุน่ะบางทีเราไม่รู้เขาทางหอไม่
โดยมากเขาจะแจ้งส บทาง ผมว่าอ่าฮะ ครับ

จะเอางบเอ่อจะตั้งงบประมาณเรื่องวงจรปิดตามเส้นทางออกนะครับ
คือจะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดในอนาคตใช่ไหมคะ?
อันนี้ผมจะต้องเอาเข้าในแผนสาม ปี ที่ประชุม
ก็คงทำไวเนี่ยไม่ต้องถึงสามปีนะครับ

โอ้โหพูดแบบนี้คือชาวชุมชนเขาก็ร้องขอมาเหมือนกันค่ะ
นายกเทศครับบอกว่าอยากให้มีกล้องวงจรปิดที่คุณภาพดี
ถ้าเกิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นจะได้ใช้เป็นหลักฐาน

ผมก็คงจะต้องดำเนินการตรงนั้น

หอที่ของหายก็ไม่ได้แจ้ง

เท่ากับตอนนี้เรื่องข้อมูลสำคัญที่สุด
ส่วนมาตรการของตำรวจก็จะมีตำรวจเพิ่มในการลงพื้นที่

ครับเท่ากับว่าหลังจากนี้คงมีการพูดคุยกันมากขึ้น

ขอบคุณครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองคลองหลวงปทุมธานีนะครับท่านนายก